ทีนี้ถ้าจะมาดูในเรื่องของการท่องเที่ยว
ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีนะสำหรับการท่องเที่ยวเมืองไทยนะคะ
เพราะว่ากรุงเทพมหานครค่ะขึ้นแท่นเป็นอันดับหนึ่งนะคะ
เมืองที่คนอยากเดินทางมาท่องเที่ยวมากที่สุดในโลก
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แทนที่แชมป์เก่าอย่างกรุงลอนดอนค่ะ
นางผุศดีตามไทยรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
พร้อมนางชวนีทองโรธผู้ช่วยรัฐมนตรี
ประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
เข้ารับมอบโลกประกาศเกติคุณ
จากนายแอนโทนิโอคอโรผู้จัดการประจำประเทศไทยและพม่า
มาสเตอร์คาร์ดโดยในปีนี้กรุงเทพคว้าแชมป์อันดับหนึ่ง
เมืองที่มีผู้เดินทางมาเยือนมากที่สุดในโลก
จาก หนึ่งร้อยสามสิบสอง เมืองทั่วโลก
ซึ่งกรุงเทพต้องต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก
มากถึง ยี่สิบเอ็ดล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น คน
มากกว่าลอนดอนที่เป็นจุดหมายปลายทางอันดับสอง
ที่มีผู้ไปเยือน สิบเก้าล้านแปดแสนแปดหมื่น คนค่ะ
ผลงานที่ได้นี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของกรุงเทพมหานคร
ในฐานะที่เป็นองค์กรแต่เพียงอย่างเดียวนะคะ
แต่ว่าเป็นส่วนร่วมนะคะของทุกภาคส่วน
ทั้งกระทรวงทบวงกรมและเหนือสิ่งอื่นใด
คือพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานคร
ที่ช่วยกันต้อนรับแขกผู้มาเยือน
และช่วยกันทำสถานที่ต่างๆนะคะให้เป็นที่น่าเที่ยวน่าชื่นชม
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จุดหมายปลายทาง สิบ อันดับแรก
ที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวประเภทที่มีการค้างคืนมากที่สุด
อย่างที่บอกไปอันดับหนึ่งคือกรุงเทพมหานครของเรานะคะ
แล้วก็ไล่เรียงไปค่ะลอนดอนปารีสดูไบนิวยอร์กสิงคโปร์
กุลาลัมเปอร์ อิสตันบูล โตเกียว และโซล
การเดินทางท่องเที่ยวยังมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ
จากการเติบโตของชนชั้นกลางในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
จีนและอินเดียซึ่งมองหาประสบการณ์ใหม่ในการเดินทางในภูมิภาค
ส่งผลให้ภาคการท่องเที่ยวแข่งขันกันอย่างรุนแรงมากขึ้น
เมืองที่ต้องการดึงดูดนักท่องเที่ยวก็ต้องมีการสร้างสรรค์สิ่งใหม่
สอดคล้องกับความต้องการของนักท่องเที่ยวที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ